ข่าวต่อไปนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนนะครับ
โดยเฉพาะครอบครัวที่มีบุตรหลานกำลังจะก้าวเข้าสู่วัยรุ่นอายุสักประมาณสักสิบเอ็ด สิบสองขวบ
ดูข่าวนี้แล้วก็อยากให้ทำความเข้าใจกันไปด้วย
มันมีเหตุการณ์ที่น้องผู้ชายคนหนึ่งครับอายุสิบสองขวบ
น้อยใจน้อยใจคนในครอบครัว
ขังตัวเองอยู่ในห้องนอนไม่ออกเรียกก็ไม่ตอบ
คนในครอบครัวเกรงว่าน้องจะคิดสั้นคุณผู้ชม
ก็ให้กู้ภัยกับตำรวจพยายามจะพังประตูเข้าไปเพื่อดูว่าน้องนั้นเป็นอะไรไหม
พังไม่ได้น้องเอาตู้เสื้อผ้ามาขวางไว้
สุดท้ายต้องตัดสินใจปีนหลังคาไปทุบกระจกเพื่อเอาตัวน้องออกมา

นั่น
เอามันออก ป๋าป๋าเอามาป๋าแม่เหรอป๋า
โอ้โหเนี่ยครับ คนในครอบครัวนี่แบบโอ้โหแบบหัวใจจะวายกันนะครับ เป็นห่วง เป็นห่วง
เป็นห่วงนะครับเพราะตอนแรกเนี่ยพยายามจะพังประตูเข้าไป
คือพังไม่ได้เพราะว่าน้องพยายามเอาตู้มาขวางเอาไว้
ก็เลยเปิดประตูไม่ได้สุดท้ายต้องอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งครับ
แล้วก็ไปพังกระจกหน้าต่างของห้องนอนแล้วก็บุกเข้าไป
แล้วก็ให้คนที่เข้าไปเอาตู้เสื้อผ้าออก
แล้วก็เปิดประตูให้กู้ภัยกับตำรวจฝั่งนี้ไปอุ้มน้องออกมา
จังหวะที่ไปเจอนอนตัวเกร็งไปแล้วนะครับ
แต่น้องยังมีสติอยู่คุณผู้ชมนะฮะ
เป็นทั้งตำรวจของ ภูทรเมืองน่านนะฮะ
แล้วก็อาสาสมัครกู้ชีพกู้ภัยของน่านเขาแหละ
กว่ายี่สิบนายนะฮะก็เอาอุปกรณ์ไปงัดประตูห้อง
เพื่อนำตัวเด็กชายคนนี้ออกมาขังตัวอยู่ในห้องนานมากครับ
สุดท้ายก็ไม่ได้อย่างที่บอกไปตอนแรกพยายามเกลี้ยกล่อมก่อนแต่ไม่เป็นผล
เพราะน้องไม่ยอมออกไม่ยอมเปิดนะฮะแล้วก็เอาของมาขวางประตูเอาไว้
สุดท้ายเปิดไม่ได้ผู้ปกครองก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ละกัน
อีกฝั่งหนึ่งเลยนะฮะไปทุบกระจกเลยจะได้เปิดได้
สุดท้ายเนี่ยต้องทำอย่างนั้นเพราะอะไรถ้าเกิดนานไปเกรงว่าน้องจะไม่ปลอดภัย

เจ้าหน้าที่ก็พยายามทำตามที่ทางด้านของผู้ปกครองอนุญาตก็ตัดสินใจปีนหลังคาไปก่อน
ทุบกระจกที่ห้องแล้วก็เปิดประตูมานะฮะแล้วก็นำตัวน้องออกมา
อย่างที่บอกสภาพคือน้องแบบหายใจแบบติดขัดแล้วแล้วก็มีอาการชักเกร็ง
ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล

ก็เหมือนมีเรื่องของเด็กคนนี้มีการอารวาส
มีความแบบว่าน้อยอกน้อยใจ
แล้วก็ไปหลบตัวอยู่ในห้องนอนค้างเอาไว้เลย
พยายามจะพูดคุยกันแล้วแต่มันก็ไม่เป็นผลนะครับเกรงว่าจะทำร้ายตัวเองก็เลยต้องแจ้ง
เจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจทั้งกู้ภัยเข้ามาช่วยเหลือกันนะครับส่วนญาติของเด็กคนนี้คุณผู้ชมครับนะฮะ
คือเราเนี่ยนะนะครับมีความรู้ทางด้านการแพทย์

เด็กเนี่ยเกิดจากเรื่องของอาการหอบ
มักจะมีเรื่องของความสัมพันธ์กับเรื่องของสภาวะความวิตกกังวล
โดยก่อนเกิดเหตุผู้ป่วยมักจะมีปัญหาเรื่องของความกดดันทางจิต
เช่นเรื่องของการทะเลาะกันกับคนใกล้ชิดปัญหาในครอบครัว
หรือว่าปัญหาเรื่องของการเรียนก็ต้องเช่นเรื่องของการสอบ
แล้วก็มีสภาวะที่แบบว่าเรียกร้องความสนใจจากบุคคลในครอบครัวเป็นต้น
ซึ่งอาจจะคล้ายคลึงกันกับเรื่องของการอาการหอบเป็นต้นนะครับ
เราได้มีการพูดคุยกับทางด้านของรองศาสตราจารย์ในแพทย์สุริยเดลทรีปาตี
เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเด็กและก็วัยรุ่นเป็นภูมิในการศูนย์คุณธรรม

อาการของเด็กคนนี้เนี่ยนะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับทุกบ้านนะฮะ
วัยรุ่นทั่วโลกจะเป็นพร้อมกับมีข้อมูลทางการแพทย์แล้วก็มีคำแนะนำนะครับว่า
ปกติแล้วเนี่ยเด็กผู้หญิงที่จะเข้าสู่วัยรุ่นสักอายุเก้าขวบ
สิบขวบส่วนเด็กผู้ชายก็อายุสักประมาณสิบสองขวบ
หรืออาจจะเร็วกว่านั้นบวกลบประมาณสักสองปีได้นะฮะ
ธรรมชาติของเด็กจะมีฮอร์โมนเพศหลั่งออกมาครับ
ในปีแรกจะกระตุ้นเรื่องของสมรส่วนอารมณ์ให้ไวต่อสิ่งเหล้า
ซึ่งขนาดธรรมชาติของผู้ใหญ่ก็ยังมีความอ่อนไหวนะ
มีความโกรธมีความไม่พอใจอะไรแบบนี้มีความซึมเศร้ามาเกี่ยวข้อง

เฉพาะวัยรุ่นตอนกลางพลังสมองส่วนอารมณ์ที่ไวต่อสิ่งร้าวต่าง
จะมากกว่าผู้ใหญ่ สามถึงห้า เท่าด้วยกัน
ดังนั้นเนี่ยบางทีถ้าเกิดพูดอะไรผิดหูไป
ก็จะมีความแบบอาจจะโกรธขึ้นมา
บางทีอย่างที่เราเคยนำเสนอข่าวแค่มองหน้ากัน
บางทีก็มีความโกรธความโมโหขึ้นมาเหมือนกัน
คือ ฮอร์โมนของวัยรุ่นอะไรแบบนี้ใช่ ไหม นะฮะอืม ใช่ครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องอาศัยความยอมรับจากคนรอบข้างด้วยนะครับบวกกับพื้นฐานของคนในครอบครัวนะครับทีนี้เขาก็มีตามหลักการเนี่ยเขาบอกว่าต้องให้คนในครอบครัวเนี่ยเปิดใจรับฟังนะครับมีเทคนิคง่ายๆคุณผู้ชมมีพลังบวกสามระดับด้วยกันก็คือฟังนะฮะหนึ่งฟังก่อนสองฟังแล้วก็
ความรู้สึกไม่ดูถูกไม่ประชดประชันสามฟังแล้วตั้งคำถามไปเปิดปล่อยให้เด็กเขาปลดปล่อยแล้วก็พูดออกมานะครับไปฟังคำแนะนำจากคุณหมอเดลครับ
คือฮอร์โมน แล้วก็ฮอร์โมนนั้นจะไปกระตุ้นสมองส่วนอารมณ์ที่ไว ต่อสิ่งเร้ามากและเร็ว ค่ะค่ะ
โดยที่ขึ้นอยู่กับปัจจัยพื้นฐานก็คือว่าทุนชีวิต

ทุนชีวิตในที่นี้ก็คือกระบวนการเลี้ยงดูบวกกับเรื่องของพื้นฐานอารมณ์ของเด็ก อืมค่ะ
ที่แต่ละคนไวและแสดงออก

อาจจะฟังเป็นวิชาการนิดนึงแต่มิวว่าข้อมูลคือดีมากจริง